วันนี้นี่ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เลิกงามยามดีมากนะคะ
เมื่อเช้านี้ก็จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับคู่รักคู่หวานพุทธจุ๋ยนั่นเองแหมลุ้นกันมานาน
บรรยากาศนะคุณโอ้โหหวานชื่นมากเลยนะคะ
โดยมีเพื่อนพองพี่น้องทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นเลยนะคะ
คุณกันกันตะถาวรคุณแม่โอบโอปอลก็มา
แม่แอฟทักษะออนนี่ควงคู่มากับลูกสาวสุดน่ารัก
น้องปีใหม่ค่ะซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
บ่าวสาวก็ได้มีการประกอบพิธีตามประเพณีไทย
ทั้งพิธีสงฆ์แห่ขันหมากรดน้ำสังสวมแหวนนะคะ
ก่อนที่จะมาเปิดใจกับสื่อมวลชนในช่วงบ่ายวันนี้
ด้วยความรู้สึกปลื้มปริ่มแล้วก็ตื่นเต้นสุดเลย
พร้อมยังเผยความรู้สึกสุดซึ้งถึงกันและกันให้ได้ฟังอีกด้วยค่ะ
กว่าจะผ่านแต่ละประตูไปได้ก็ค่อนข้างแบบยากพอสมควรสำหรับบางประตูครับ
เพราะว่ากว่าจะได้เจ้าสาวที่แบบว่าเป็นคนดีขนาดนี้มาแบบเป็นคู่ชีวิต
มันก็อาจจะต้องมีอุปสรรคในการที่จะผ่านประตูเงินประตูทองกันสักนิดนึง
อย่างน้องปีใหม่อะไรอย่างนี้ครับก็จะมากั้นเป็นแบบประตูแรกเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ให้กับ คู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักมากๆคุณปีใหม่ให้หอมแก้มใช่ครับหอมแก้มปีใหม่แล้วก็ประตูก็เปิดฮะ
ก็จัดซองไปหนักเลยครับช่วงบรรยากาศที่สวมแหวนก็ซับซึ้งนะครับ
เพราะว่าก่อนที่เราจะสวมแหวนเราก็มีแบบ ผู้ใหญ่ให้พรเป็นซีนซึ้งครับ
ที่แบบทำให้เราสองคนก็มีน้ำตาในวันพรุ่งนี้ที่เราตื่นมา
ผมเชื่อว่าความรู้สึกที่ผมมีให้กับเขาเนี่ยมันก็จะยิ่งแน่นแฟนมากขึ้น
ดูแลเขามากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาคือคนที่เราจะใช้ชีวิตด้วยตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับในทุกวัน
โอ้โหคุณค่ะหวานอะไรเบอร์นี้ มันสด
มาดูเรื่องสินสอดทองมั่นกันบ้างนะคะ
ทั้งคู่ก็ไม่ได้เปิดเผยมูลค่าอะไรแต่บอกว่าเป็นไปตามความเหมาะสม
แล้วก็ตอนนี้กำลังโฟกัสเรื่องเรือนหอที่กำลังเร่งสร้างอยู่
หลังจากนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีเบบีนะคะ
ฮานีมูลส่วนฮานีมูลนี่ไปได้ทุกที่เลยที่มีกันและกัน

เรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็เดี๋ยวรอเลิกดีเร็วนี้นั่นเองนะคะ
แสดงความยินดีด้วยแล้วกันกับคู่รักคู่นี้แหมเราเห็นโมเมนต์หวานกันมานานมาก
ในที่สุดก็มีวันสุดหวานชื่นแบบนี้ออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันนะคุณนะ

แล้วกลายมาเป็นคู่จริง คู่จริงแล้วก็เป็นคู่ชีวิตอะ
คือบ่าวสาวเขาก็อุบไว้ไม่ขอตอบแต่ดิฉันดูจากเพชรที่อยู่ในมือของคุณจุ๋ยแล้วแล้วก็

จริงนะคือคู่นี้หวานมากมาตลอด
มีการแบบใส่เสื้อคู่อะไรอย่างนี้

ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังคงหวานอยู่
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอินสตาแกรมของคู่นี้พุทธถุยเนี่ย
จะเห็นความหวานของเขาเนี่ยพัฒนาการขึ้น
ความหวานเนี่ยขึ้นแต่ระดับขึ้นเหมือนเบาหวานขึ้นตา
น่ารักมากแต่ตอนนี้เราเนี่ยเบาหวานขึ้นตาแล้วคุณ